คุณว่าสี่ปีเนี่ยจะย่อยสลายไหม
ไม่รู้ดิยังไม่เคยตายเลย
แต่หน้าตาตอนนี้อาจจะ เหมือนตายไปแล้วนะ ก็ลองคิดนิดนึงเนื้อ
เนื้ออาจจะย่อยสลายแต่กระดูก

นั่นเรื่องของคุณว่าคุณอาจจะยังดูเปื่อยเน่าไปแล้ว

แต่ไปดูเกจิดังที่จังหวัดราชบุรี

หลวงปู่สายค่ะท่านมรณภาพไปสี่ปี
แต่ร่างของท่านเนี่ยยังเหมือนเดิม

นี่คือเกจิดัง
ก็คือหลวงปู่สายนะคะท่านเนี่ยละสังขาร

เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่
แล้วก็บอกต่อกันมานะคะ

อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
จะกำหนดจัดวันชาปนกิจสังขาร

ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม

บรรดาศิษยานุสิตก็เตรียมงานกันแล้วก็

ไปเปิดโลงบรรจุสังขาร

ก่อนจะไปเปิดโลงกับหลายคน

เหมือนกับให้หลวงปู่สัยปัดเป่าสิ่งไม่ดีไป

กำหนดการในการชาปนกิจเรียบร้อย

จะเคลื่อนย้ายโลงแล้วก็เปิดโลง
เพื่อที่จะนำร่างของท่านไปเผาถูกไหม

แล้วสังเกตที่เล็บเท้านะคะ

นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจ แม้ว่าท่านจะละสังขารไปยาวนานแล้ว ปาฏิหาริย์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสอง ตอนนั้นน่ะท่านอายุ เก้าสิบห้า ปี บวชมา เจ็ดสิบสาม พรรษานะคะ ครับ
และจนปัจจุบันนี้ปีหกหกถูกไหมผ่านมาแล้วสี่ปีแต่ว่าสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย
ยังเหมือนสภาพเดิมดูสิเหมือนคนแก่นอนอะนะคะแม้ร่างจะแห้งเหี่ยวบ้าง
แต่สภาพเนื้อยกไม่ได้เน่าเปื่อยแบบที่คุณชนะอธิบายตอนแรกถูกไหมคะ
ลูกศิษย์ก็เลยอัศจรรย์ใจมาก
ทำให้การที่จัดงานในครั้งนี้เป็นที่พูดถึง
นั่นดูคุณดูเท้า อุ้ย เล็บเท้างอก และ สีผิวเท้า ก็ยังเหมือน เดิม เนี่ยค่ะ นี่ เออตรง นั้นแหละที่ดูแล้ว เอออัศจรรย์ใจอยู่เหมือนกันนะ
ดังนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สายไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขพรรษา
วันเดือนปีเกิดวันละสังขารรวมถึงเลขฝาโลงเนี่ย
เป็นที่นิยมมากในการนำไปเสี่ยงโชค
แม่ค้าลอตเตอรี่บอกขายดีหมดแผงกันเลย
เพราะฉะนั้นใครไปช้าก็อาจจะพลาดอาจจะชวดนะ
แต่เราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า
ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สายเนี่ย
จะทำให้ท่านได้โชคได้ลาบหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกัน
เพราะมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ส่วนสมัยที่ท่านนั้นยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
ท่านก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เป็นประจำ

ซึ่งท่านก็เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของชาวบ้านที่วัดหนองรี

สาธุสาธุก่อนเลย

ค่ะก็มองเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะ
วิทยาศาสตร์อาจจะต้องหาหาวิธีการมา
คุณชิสาบอกคิดดีทำดีทำแต่สิ่งดี

แสดงว่าคุณชนะนั้นทำแต่ชั่วเหรอคะ

วิธีการเนี่ยก็คือคุณคุณลองอาจจะต้องลองตายดูเออ

ยังขนาดนี้ยังดูแบบ

เป็นเรื่องของไม่มีผลเลย
ความชั่วเลยพูดอย่างนี้ได้เลย เออ